คุณผู้ชมแม่ของหนุ่มสุรินคนหนึ่งค่ะบอกตายแล้ว
ลูกชายน่าจะตายแล้วหายไปเกือบเดือนไปแจ้งความคนหายไว้
ก็ยังไม่พบสักทีนะคะหนุ่มสุรินอายุสี่สิบเอ็ดปี
มาทำงานที่จังหวัดระยองจู่หายไปไม่สามารถติดต่อได้
พ่อแม่พี่น้องญาติค่ะ หอบความหวังจากสุรินทร์มาที่ระยอง
มาตามหา สุดท้ายเจอค่ะ ปาฏิหาริย์อะไร ปาฏิหาริย์
คุณคะเมาแล้วขับถูกตำรวจจับไปอยู่ในคุกยี่สิบวัน
แล้วกลับมาลักษณะหัวเกลียนแบบนี้เขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเมาจำความ

เอาแล้วเลยตามเลยก็ต้องอยู่ในคุกแบบนั้นรับกรรมกันไปนะคะ
เมาแล้วขับไม่ได้นะคะสุดท้ายเจอแล้วนะคะ
แบบนี้นะคะญาติดีอกดีใจเลยค่ะ
อายุสี่สิบเอ็ดปีเป็นพนักงานโรงแรมแห่งหนึ่งที่จังหวัดระยอง
กลับมาสภาพแบบนี้หัวเกลียนแบบนี้นะคะ
แน่นอนว่าญาติญาติโดยเฉพาะคุณแม่ดีใจมาก
นงเล่าบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นผมไม่ได้หายไปไหนหรอกครับ
ไม่ได้ไปประสบอุบัติเหตุตายตามที่ญาติญาติคิด
แต่ที่หายตัวไปเนี่ยเพราะถูกตำรวจจับ
จับกลุ่มในข้อหาคือเมาแล้วขับ
คืนวันที่หกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาผมเนี่ยไปนั่งดื่มเหล้ากับเพื่อน

แต่ระหว่างทางเนี่ยเจอด่านตรวจตำรวจจับแล้วก็เป่าแอลกอฮอล์
ตามระเบียบของกฎหมายปรากฏว่าปริมาณแอลกอฮอล์เนี่ยสูงถึงสองร้อยสามสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ก็เลยถูกควบคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมาย
แต่ตอนนั้นธนงบอกว่าผมเมาหนักมากสติสตางค์ไม่เหลือแล้ว
ไม่เหลืออะไรเลยนะคะจำโทรศัพท์เบอร์โทรศัพท์ใครไม่ได้เลย
ทีนี้แกก็บอกว่าปล่อยเลยตามเลยนอนคุกแล้วกัน
สารตัดสินสั่งจำคุกยี่สิบวันนำไปอยู่ในเรือนจำนะคะ
พอรับโทษเสร็จปุ๊บก็ถูกปล่อยตัวออกมา
พอมากลับมาที่บ้านก็เจอแม่แล้วก็ญาติญาติมาจากสุรินทร์ค่ะ
ทุกคนดีอกแล้วก็ดีใจอ้าวไม่ได้ตายนี่ยังมีชีวิตนะคะ
ทีนี้คุณแม่ของนายธนงก็ต้องมาโรงพักอีกครั้งหนึ่ง

ส่วนธนงเองก็ต้องทำเรื่องขอรับรถมอเตอร์ไซค์ที่ถูกยึดไว้
แม่ของนายธนงบอกว่าตอนแรกเข้าใจว่าลูกชายคงตายไปแล้ว
ตอนนั้นกินไม่ได้นอนไม่หลับร้องไห้ทุกคืน
แต่วันนี้คุณแม่ค่ะยิ้มออกแล้วนะยิ้มออกแล้วนะ
ทนงเองก็ดื่มแล้วไม่ขับนะทนงนะ
เออเดี๋ยวหายตัวไปอีก ใช่